ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาดีผมจะมาหาน้องผม
ปรากฏว่าโอ้โหขณะกำลังขี่อยู่นะครับ
มีวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งถือมีดมาด้วย

เป็นแผลชะกันนะครับทั้งที่แขนแล้วก็ที่ขาซ้ายหลายต่อหลายแผล
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันในการที่จะช่วยเหลือเบื้องต้น

จากการตรวจสอบก็พบว่าคนเจ็บถูกชายวัยรุ่นคนอื่น

คนเจ็บคนนี้คือนายจักริตปานพิพัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เขายังพอมีสติในการให้ข้อมูลนะแต่ก็เจ็บโอดโอยแล้วครับ
เพราะว่าแขนก็ถูกฟันขาก็ถูกฟันนะฮะ
เขาเล่าให้ฟังบอกเขาขี่รถจักรยานยนต์มาหาน้อง
ที่ตึก เก้าสิบห้า นะครับ
โครงการเอื้ออาทรวัดกู้สองที่ตำบลบางพูด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

ถูกชายวัยรุ่นคนหนึ่งใช้มีดวิ่งไล่ฟันเขา
เขาก็พยายามขี่รถหนีแล้วก็เสียหลักล้มลงนะครับ
ก่อนจะถูกวัยรุ่นที่ตามมาใช้มีดฟัน
เขายืนยันเลยผมไม่รู้จัก
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเขามาฟันผมทำไมนะฮะ

เท่าไหร่นะ แล้วมีเรื่องอะไรกัน เก้าห้าครับ ไม่รู้ ผมมารับน้อง อืม
แล้วไง แล้วก็ มันมาจากข้างหลังผมมองไม่ทัน มีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม แล้วรู้จักไหม ไม่รู้จักเลย โอ้
ผมไม่รู้จักเลยอยู่เขามาฟันผมนะครับ
ทีนี้มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์หนี
โดยมีคู่กรณีเป็นวัยรุ่นถือมีดแล้วก็วิ่งไล่หลังมานะครับ
กระทั่งคนเจ็บเนี่ยโอ้โหขับรถเสียหลักไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
จนรถของคนเจ็บล้มนะฮะ
ทำให้คนที่ก่อเหตุไล่ตามมาทัน
แล้วก็ใช้มีดกระหน่ำฟันคนเจ็บหลายต่อหลายครั้งนะครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไง ก็คือไอ้นี่ครับเขาขับรถมาแล้ว

มีดใส่แล้วก็รถล้มครับเขาก็ ฟันนะครับพอเขาล้ม
พี่เขาวิ่งหนีมาตรงสี่สิบครับแล้วก็ให้คนช่วยครับ
คือมีวัยรุ่นไล่ไล่ฟันมา

เขาแล้วไล่ฟันต่อไหม

ครับ อ่าแล้วก็วิ่งหนี ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นอะ แล้วก็เขาก็มา
นั่งอยู่อย่างนี้แหละครับ นั่งอยู่แล้วคนที่ก่อเหตุหนีเหรอใช่ครับ

เหตุการณ์อยู่ดีนะฮะว่าคนขี่เขาขี่รถมาดี
และทีนี้ถูกไล่ฟันก็เลยไปเสียหลักล้ม

แต่ล้มแล้วไปชนรถจักรยานยนต์วินเขานะครับ
แต่ทีนี้หลังจากล้มเท่านั้นแหละฮะถูกฟันเลยนะครับ
ตำรวจสืบสวนสพปากเกร็ดลงพื้นที่

แล้วก็เตรียมที่จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ